ความรู้สึกของพี่โบผ่านไปแล้วหนึ่งปีตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง ก็

ทำไมวันนี้ร้องไห้ ไม่เป็นไร

คือพอมันใกล้ครบรอบปีหนึ่งมันก็เริ่มรู้สึกแบบ
ปีแล้วเหรออะไรเงี้ย คือ
คือก็ทุกวันนี้ก็ยังคงรู้สึกแบบ รอเขา

ก็คิดว่าเขาไปทำงาน
ว่าไปทำงานนะแต่ทำงานอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย

ว่ามันไวไปไหมหนึ่งปีแล้วมันรวดเร็วไหมกับเรา มันมัน

ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก็ยังคงเหมือนเดิม

เสื้อผ้าทุกอย่างที่เขาแขวนไว้ครั้งสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม
แต่ด้วยความเดิมๆอะหลายคนบอกว่ามัน
มันจะทำให้เราใจมันจะหดหู่ลงไหมอะไรอย่างเงี้ย

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขา

เวลาเราเราเข้าไปในห้องนอนเนี่ย

แค่เราได้ได้หอมเสื้อผ้าเขาได้กอดเสื้อผ้าเขา

เพราะว่าณวันนี้ ถึงกายเขาไม่อยู่
แต่ว่ากำลังใจที่เขาเคยให้เราตั้งแต่เขามีชีวิตอยู่
จนถึงวันนี้แม้จะไม่ได้ยินเสียงพูดเขา
แต่ความรู้สึกก็ยังคงรู้สึกว่าเขาก็คอยดูเรา
และให้กำลังใจเรากับลูกต่อไป
แต่เรียกว่าทุกวันนี้ก็ได้กำลังใจเติมเต็มทุกวันจากคน รอบข้างทุกวัน

จากคนที่พี่จ๋าที่ไม่เคยรู้จักกันเลย
มีข้อความดีๆส่งมาให้
รักมะลิรักโมรักครอบครัว
ก็อ่านแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึก ดีใจ
ที่ณวันหนึ่งคนเราไม่เคยรู้จักกัน
แต่มีสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กันก็